เช้าข่าวชัดเศรษฐกิจกับผมพีรวัตรอัธนาคนะครับ
ช่วยทำให้คุณผู้ชมนั้นหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวย
พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์นะครับคุณผู้ชม
วันนี้วันวาเลนไทยครับแน่นอนว่ามาพร้อมกับเรื่องราวของความรัก
ของขวัญของฝากในวันแห่งความรัก

คุณผู้ชมครับวันนี้หลายคนเลือกที่จะให้ของขวัญกับคนรัก
บ้างก็ให้ดอกไม้บ้างก็มีเซอร์ไพรส์อื่นนะครับ

มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขารวบรวมกันนะครับว่า
พฤติกรรมของคนไทยในวันนี้เนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันแห่งความรักเขานิยมทำอะไรกันบ้าง
หลักแล้วปีนี้ทานข้าวนอกบ้านมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
โดยพบว่าเม็ดเงินที่จะใช้จ่ายสำหรับการกินข้าวนอกบ้านครับคุณผู้ชม
จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท เศษนิดหน่อยครับ
เงินก้อนนี้จะพาคนรักไปทานอาหารแล้วแต่เลยนะครับ
ก็ไปร้านอาหารโรงแรมก็ว่ากันไป
มาอันดับที่สอง เก้าร้อยกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดบาท
จะเป็นเงินที่ยอมจ่ายเพื่อซื้อของขวัญของฝากให้กับคนรัก

แฟชั่นเครื่องประดับอัญมณีในเงินเฉลี่ยประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
ถัดมาครับนั่นก็คือ สามร้อยสิบห้า บาท
ที่จะจ่ายให้กับการซื้อดอกไม้มอบให้กับคนรักครับ
นี่คือเฉลี่ย สาม กลุ่มหลักๆ สาม พฤติกรรมหลักๆ
ที่คนจะนิยมทำกันในวันแห่งความรักปีนี้นะครับ
โดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจของมหการค้าเนี่ยคาดการณ์ด้วยนะครับว่า
ถ้าหากว่าดูแล้วนะครับคุณผู้ชมณขณะนี้
เม็ดเงินเฉลี่ยต่อคนที่จะจ่ายออกไปในวันวาเลนไทน์ปีนี้
จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบสอง บาท
บวกขึ้นมาจากปีก่อนเพียงแค่ สี่ บาทเท่านั้นนะครับ
คือปีก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาทต่อคนในวันนี้
และทำให้ตลอดเทศกาลนี้นะครับ
จะมีเม็ดเงินสะพัดรวมกันแล้วประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กับอีก เจ็ด ล้านบาทด้วยกัน
เม็ดเงินก้อนนี้ที่สะพัดเนี่ยบวกขึ้นมาจากปีก่อนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
เหตุผลหลักๆก็เนื่องมาจากว่าหลายคนยังมองว่าเศรษฐกิจนั้น
ยังเปราะบางยังฟื้นตัวไม่ชัดเจนและข้าวของยังแพงอยู่นะครับ

คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มีการประเมินต่อไปด้วยว่า
เงินที่จะเอามาจ่ายหลักเนี่ยเอามาซื้อของให้คนรัก
ซื้อของขวัญของฝากนั้นมาจากไหนบ้าง
แน่นอนครับเกินครึ่งสัดส่วนเกินครึ่งนะครับ
เป็นเงินเดือน ถัดมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเงินออมครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นบรรดาเงินโบนัส
รวมถึงเงินที่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่
ก็จะแบ่งมาซื้อของขวัญของฝากให้กับคนรักนะครับ
นี่คือข้อมูลที่รวบรวมโดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจ
และธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในวันวาเลนไทน์แบบนี้ แล้วคุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกนะครับว่าสีสันวันแห่งความรักนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของดอกไม้แล้ว
ปากคลองตลาดเนี่ยเมื่อก่อนเราจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆ
แต่ปัจจุบันนี้ตลาดปักคลองนั้นอาจจะไม่คึกคัก

เดี๋ยวหลังครบธงชาติเราจะกลับมาติดตามพร้อมกัน
ห้ามพลาดนะครับในเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจครับ